ไปดูความคืบหน้าเรื่องของคาเฟ่แมวกันหน่อย
ที่มีคนบุกเข้าไปแล้วก็ไปเจอน้องแมวถูกขังเอาไว้

ทั้งมีซากของแมวตู้เย็นด้วย
ล่าสุดอีกฝ่ายเขาไม่พอใจมากที่แบบเอาแมวเขาออกไปทำไม
ล่าสุดเขาก็มีการไปเจรจากันแล้วก็ได้ข้อยุติแล้วนะครับ
จากกรณีที่นายทันอินจิระเปรมธนิกนะฮะได้มีการโพสต์ภาพ
พร้อมข้อความกับเรื่องของการเข้าไปช่วยแมว
จากคาเฟ่แมวเวนิสแคสคอนเนอร์ย่านวัชรพลนะครับ
หลังหมอชมพู่สัตวแพทย์เจ้าของคาเฟ่แมว
ถูกจับดำเนินคดีข้อหาช่อโกง
เมื่อวันที่สามเมษายนพร้อมระบุว่า
คาเฟ่ดังกล่าวมีการผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์
ซึ่งกว่าจะผสมได้ต้องแลกกับชีวิตของแมวหลายสิบตัว
ซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่ทารุณนะครับ
ที่สนสายใหม่เพื่อไปคุยกันกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
หลังฝ่ายคู่กรณีเกิดความไม่พอใจที่ไปนำแมวออกไปจากคาเฟ่
ยืนยันว่าการเข้าไปช่วยแมวมีความบริสุทธิ์ใจ
แล้วก็ไม่ได้รู้จักกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมาก่อน
รวมถึงไม่ได้ต้องการจะแสวงหาผลประโยชน์จากแมวด้วยนะครับ
ใจครับความตั้งใจแรกตั้งแต่วันแรกเลยที่ได้รับการเชิญเข้าไป
เพื่อช่วยเหลือแมวจากทางพนักงานและก็เจ้าของตึกครับ
แต่แรกไม่มีหวังผลประโยชน์ใดก็

เพราะผมเข้าใจว่าการออกสื่อบางทีเรามีความผิดพลาดได้
แล้วพอออกสื่อไปปุ๊บอาจจะทำให้ทางหลายคนเกิดความไม่พอใจความขุนเคือง
ผมก็เลยตั้งใจมาว่าจะมาเจรจากันขอโทษขอโพยกันให้เสร็จนะครับ
เพราะยังไงคนไทยก็พี่น้องกันเนอะก็อยากจะให้กลับมาดีกันเหมือนเดิม
เหมือนตอนวันที่เราเข้าไปร่วมกัน
อินเขาเป็นจิตอาสาช่วยเหลือแมวนะฮะ
ต่อมาครับทางด้านของตัวแทนกลุ่มสัตวแพทย์
พร้อมด้วยมันดาของสัตวแพทย์หญิงชมพู่
ซึ่งเป็นเจ้าของแมวเจ้าของคาเฟ่แมวเนี่ยนะฮะ
ก็เข้าไปชี้แจงต่อพนักงานสอบสวนถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
พร้อมรอเจรจากับนายทันอินเพื่อขอรับแมวทั้งหมดกลับไปเลี้ยงต่อ
นี้ระหว่างการซักถามพนักงานสอบสวนก็เป็นคนกลางในการประสานทั้งสองฝ่าย
คือจะบอกว่าการเจรจาครั้งนี้ใช้เวลานานนะคะร่วมกว่าสามชั่วโมง
ได้ผลสรุปว่ากลุ่มเพื่อนของสัตวแพทย์หญิงชมพู่จะเป็นผู้ดูแลแมวทั้งหมด
โดยได้รับหนังสือมอบอำนาจแล้วก็แต่งตั้งจากสัตวแพทย์หญิงชมพู่
ที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำให้เป็นผู้ดูแลแมวแทน
ขณะที่นายทันอินก็ยอมรับข้อตกลงดังกล่าวค่ะ
ทีนี้แม่ของสัตวแพทย์หญิงชมพู่เนี่ย
หลังจากที่ไปพบพนักงานสอบสวนก็รีบเดินทางกลับทันทีนะคะ